เป็นนักแสดงจากวิกพระรามสี่นะคุณผู้ชม
ขอย้อนกลับไปที่เรื่องคนนี้หน่อยแล้วก็แล้วกันนะฮะ
หนุ่มคนนี้หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ

โดยอ้างว่าเธอกับป๊อปนะเคยคบหากันแบบลึกซึ้ง
ก่อนจะแชร์ยับถึงวิริกรรมเจ้าชู้ของหนุ่มป๊อปค่ะ
ปล่อยออกมานะทั้งข้อความแชทที่ทั้งคู่คุยกัน
ว่าอีกฝ่ายนอกใจไปมีผู้หญิงคนใหม่
แล้วก็พฤติกรรมมั่วเซ็กซ์เขาว่าแบบนั้นนะคะ

ซึ่งประเด็นนี้ค่ะป๊อปเองก็เพิ่งมีโอกาสออกมาชี้แจงนะจ๊ะ
เจ้าตัวก็แบ่งรับแบ่งสู้ค่ะว่าเคยคบหากับฝ่ายหญิงจริง
แต่ได้เคลียร์เรื่องที่เข้าใจผิดทุกอย่างไปหมดแล้ว
ก่อนจะจบความสัมพันธ์ด้วยดีแล้วก็ไม่ขอพาดพิงถึงใครอีกค่ะ
ส่วนภาพหรือว่าแชทต่างที่หลุดออกมานะคะ
เจ้าตัวก็ปัดว่าไม่ใช่ความจริงทั้งหมดค่ะ
อย่างที่ผมบอกมีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่เข้าไปคุยกับเขา
แล้วก็เข้าไปบอกทำเป็นเหมือนเพื่อนผม
แล้วก็เข้าไปแบบเข้าไปบอกว่ารู้จักผมแล้วผมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้

สิ่งที่เขารับฟังมันอาจจะทำให้เขาโกรธ
เรื่องที่ผมเคยทำไม่ดีไปผมก็ได้ขอโทษกับทุกคน
ขอโทษกับเขาไปแล้วหรืออะไรก็มันจบลงไปแล้วล่ะ